ขึ้นที่นครศรีธรรมราชผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งค่ะ
ลักษณะการคลุ้มคลั่งนี่คือถือมีดแกว่งไปแกว่งมา
เดินอยู่ในบ้านตัวเองแต่ชาวบ้านบอกว่าแม้จะอยู่ในบ้านตัวเอง
แต่ก็กลัวไม่ปลอดภัยค่ะไม่รู้จะวิ่งออกมาจากนอกบ้านตอนไหน
มาทำร้ายชาวบ้านตอนไหนแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ดูช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้ามาล้อมจับกลุ่มค่ะ

สรุปสุดท้ายนะคะก็ไปไม่พ้นตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะ

ตำรวจสพชะอวดรับแจ้งมีชายคลุ้มคลั่งในมือถือมีด

พื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

ตำรวจได้แจ้งกู้ภัยบอกขอกำลังเสริมหน่อยจากกู้ภัย
มาเพิ่มอีกประมาณสิบนายค่ะมาพร้อมอุปกรณ์ไม้เหล็กง่าม
พอไปถึงจุดเกิดเหตุผู้ชายคนนี้ยืนสวมกางเกงขายาว
สวมเสื้อค่ะอาการคลุ้มคลั่งในมือมีมีดด้วยแกว่งไปแกว่งมา
จะทำร้ายตัวเองคือก่อนหน้านี้ทำร้ายคนในบ้าน
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปถึงบอกจะทำร้ายตัวเองเพราะว่าไม่อยากให้ใครเข้าใกล้
เจ้าหน้าที่พยายามพูดคุยเจรจาเกลี้ยกล่อมค่ะให้เขาสงบสติอารมณ์
ใช้เวลาตั้งหนึ่งชั่วโมงนะคะแต่ไม่มีทีท่าว่าจะสงบสติ อารมณ์ได้เลย Okay.
และแถมคลุ้มคลั่งตลอดเวลาไม่มีรถด้วยถือมีดขู่เจ้าหน้าที่แบบนี้ไม่ใครใกล้
ช่วงที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปชาร์จตัวนะคะผู้ชายคนนี้โอ้โห วิ่งฝ่าเข้ามาในกลุ่มกู้ภัยและตำรวจค่ะ
และลักษณะถือมีดมาด้วยค่ะโอ้โหตำรวจแตกกระเจิงเลยค่ะแต่ทั้งหมด
ก็ตั้งสติตั้งหลักอีกครั้งล้อมค่ะล้อมผู้ชายคนนี้ไว้
ใช้เหล็กง่ามไล่ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ลักษณะทุลักทุเล
และไปควบคุมตัวได้ในพงหญ้าข้างบ้านค่ะเบื้องต้นญาติบอกว่าผู้ชายคนนี้ป่วย
ป่วยจิตเวทค่ะขอให้เจ้าหน้าที่นำตัวไปบำบัดรักษาหน่อย
ที่วัดไม้เสียบอำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราชนี่แหละใกล้บ้านนี่แหละ
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายแม้ว่าจะมีช่วงชุลมุนอยู่บ้างนะคะ
ในช่วงที่ผู้ชายคนนี้พยายามจะวิ่งใส่ตำรวจวิ่งหาตำรวจได้ในมือมีมีดด้วยไง
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะค่ะ
โชคดีนะคะแต่ว่าอุปกรณ์เดี๋ยวนี้เวลาที่จะต้องเข้าไประงับเหตุคนที่คลุมคลั่งอย่างเงี้ยคือไม้งามนี่ขาดไม่ได้เลยนะ
มันเป็นการไว้ป้องกันระยะไกล
คือเข้าใกล้เขาไม่ได้ไงคะต้องใช้ไม้งามดันไว้